อย่างที่จังหวัดบุรีรำนะครับคุณผู้ชมฝนตกโดยที่ชาวบ้านเขาไม่ทันตั้งตัว
ค่ะน้ำเนี่ยไหลทะลักเข้าไปท่วมในบ้านของประชาชนแต่ชาวบ้านบอกว่าเนี่ยมันไม่ปกตินะฮะ
มันมีการไปสร้างเกาะกลางถนนขวางทางน้ำ
ก็เลยทำให้น้ำท่วมบ้านของชาวบ้านแบบนี้ครับ
รถเก่งคันนี้เขาเขาไปต่อไม่ได้ค่ะคือด้าน
หน้าน้ำมันท่วมเยอะก็ต้องถอยถอยถอยผู้หญิงคนนี้ก็มาถ่าย
คลิปมันไปบ่ได้จ้า เดือดร้อนนะฮะรถใหญ่ยังพอไปได้รถทงรถทัวร์เนี่ยนะครับนะฮะก็ฝนตกหนักอันนี้ถนนสาย ชาวบ้านก็เดือดร้อนเลย
คูเมืองพุทธไทยสงฆ์ครับที่อำเภอคูเมืองจังหวัดบุรีรำนะครับถนนน้ำท่วมนะฮะสูงประมาณสักห้าสิบเซนได้เพราะว่ามันระบายไม่ทันระบายไม่ได้

ไม่ได้เลยอย่างเมื่อกี้เห็นไหมที่คลิปก็คือรถเก่งต้องถอยออกมาเพราะว่าถ้าเกิดลุยไปลอยแน่ๆครับ
จะฝืนขับฝ่าไปสุดท้ายก็ไปดับกลางทางก็มีเหมือนกันนะฮะแล้วก็มีน้ำเนี่ย
นะฮะนอกจากท่วมถนนแล้วก็ไหลไปท่วมบ้านเรือนของประชาชนร้านค้า
อยู่ริมทางอีกแปดหลังคาเรือนเดือดร้อนกันทั่วหน้านะฮะกระแสน้ำพัดพา
เอาข้าวของถังขยะลอยเกลือนตุ๊ป่องตุ๊ป่องอยู่บนถนนนี่แหละครับ
หนึ่งในชาวบ้านคือคุณธนกรเขาบอกว่าสาเหตุที่น้ำท่วมเนี่ยมันคือฝนตกที่ผ่านมา
อันนี้ดูภาพนี้มันท่วมหนักไหมล่ะคือที่ผ่านมามันไม่ได้ท่วมหนักขนาดนี้
แต่มันมีการไปก่อสร้างเกาะกลางถนนคือภาพเมื่อกี้เห็นชัดมาก
มันมีการไปภาพนี้มันมีการไปก่อสร้างเกาะกลางถนนแล้วเหมือนไปขวางทางน้ำ
คือเดิมทีน้ำมันไหลแล้วมันก็จะไหลผ่านไปอีกฝั่งหนึ่งแล้วก็ไปขวางทางน้ำ
พอฝนตกน้ำมันไหลข้ามไปไม่ได้ น้ำก็เลยท่วมขังแบบนี้แล้วก็ไปท่วมบ้านเรือนของประชาชน
อยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปตรวจสอบแต่จริงแล้วต้องบอกแบบนี้นะว่า
การสร้างเกาะกลางมันไม่ได้ผิดแต่คุณต้องทำทางระบายน้ำ
มันต้องมีท่อใต้ถนนเพื่อให้น้ำจากฝั่งหนึ่งลอดข้ามไปมันจะได้ไม่เกิดปัญหานี้นะฮะ

แต่วันนี้นะวันนี้สิบแปดเนาะถึงเช้าพรุ่งนี้คือสิบเก้าเนาะนะครับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังที่จะพัดผ่านเข้ามาปกคลุมทะเลอันดามันและ
ประเทศไทยและอ่าวไทยจะมีหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมนะฮะตั้งแต่เวียดนามตอนบนลงมาเลยครับ
แบบนี้ครับทำให้ประเทศไทยจะเกิดฝนฟ้าขนองเกิดขึ้นได้
หลายพื้นที่นะฮะส่วนมากก็บริเวณที่ต้องรับมรสุมหนัก
ฝนตกหนักคือภาคอีสานครับนะฮะแล้วก็ภาคกลางรวม
ภาคตะวันออกบางส่วนด้วยสำหรับคลื่นลมที่บริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทย
จะมีคลื่นกำลังปานกลางครับแต่ฝั่งอ่าวไทยคลื่นสูงประมาณสักหนึ่งถึงสองเมตร
นะฮะแล้วก็จะมีฝนฟ้าขนองคลื่นสูงประมาณสองเมตรในจุดที่มีฝนตกด้วย
นะครับส่วนอันดามันตอนล่างกับอ่าวไทยจะมีคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตร
แล้วก็มีฝนฟ้าขนองนะฮะจุดที่มีฝนฟ้าขนองคลื่นจะสูงประมาณหนึ่งถึงสองเมตร
ช่วงนี้ถ้าเกิดฝนตกคลื่นลมแรงก็อย่าลงเล่นน้ำเพื่อความปลอดภัยนะครับ อืม
ทุกชาวบ้านความเดือดร้อนประชาชนฝ่ายเจ้าหน้าที่ดูแลหน่อยนะคะ